เราย้อนไปดูหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์เรื่องราวในคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้
เรื่องของน้องหลิวเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
ส่วนของศพเพื่อปิดบัง การเกิดการตายของเหตุแห่งการตาย
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะครับ

โดยให้จับตัวท่านผอนะครับ ไปที่สภสถานีตำรวจภูธรวัฒนานครนะครับ สิบเก้า

ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายจุมพลสุภาพงศ์
หรือผอ.ตุ๊อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่บ้านอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สภ.วัฒนานครจังหวัดสระแก้ว
คดีนี้เริ่มต้นขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้า
เมื่อนางสาวมยุรียอดพนาวหรือน้องหลิว
ขณะนั้นอายุสิบเก้าปีหายตัวปริศนา
หลังไปทำงานที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ในอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ครอบครัวขอให้มูลนิธิกระจกเงาช่วยตามหาแต่ไร้วี่แวว
ต่อมาเจ้าหน้าที่นำ ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่น้องหลิว

ในอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อปี สองพันห้า
สภาพศพใบหน้าผิดรูป
และมีร่องรอยถูกยิงตามร่างกายหลายจุด
เจ้าหน้าที่จึงนำคดีนี้กลับมาสอบสวนอีกครั้ง
แนวทางการสืบสวนตำรวจพุ่งเป้าไปที่ผอ.ตุ๊
ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่เคยมาพัวพันกับน้องหลิว ก่อนเข้าตรวจค้นในบ้านพักที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ยึดหัวกระสุนปืนและปลอกกระสุนปืนเอาไว้ได้จำนวนหนึ่ง
ตำรวจรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับผอ.ตุ๊
และนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.วัฒนานคร
แต่พอตุ๊ยังยืนยันว่า
ไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องหลิว

สิบหก

วันที่ครอบครัวของน้องหลิวรอคอยก็มาถึง
เมื่อสารจังหวัดสะแก้วมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกตลอดชีวิตผอ.ตุ๊
พร้อมชดใช้เงินค่าสินไหมหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ให้กับครอบครัวของน้องหลิว
ซึ่งคำตัดสินของศาลแม่ของน้องหลิวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
ที่สามารถทวงความยุติธรรมให้กับลูกสาวได้
ก่อนนำรูปของลูกออกมานั่งที่หน้าบ้าน
พร้อมพร่ำบอกดวงวิญญาณของน้องหลิวว่า
เอาคนที่ทำผิดมาลงโทษสำเร็จ
ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องพะวงไม่มีเวรกรรมอะไรอีกแล้ว
ขอให้ลูกขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
ลูกเราได้เสียไปแล้วก็ยังเสียใจคิดถึงลูกอยู่เหมือนเดิม
ก็อยากจะถามว่าทำไมไปทำน้องหลิวทำไม
น้องหลิวไปทำผิดอะไรให้
แม้การรอคอยของครอบครัวที่แสนทรมานตลอดแปดปี
และได้กลับมาเพียงชิ้นส่วนกระดูกของน้องหลิว
แต่ก็สามารถทวงความยุติธรรมให้กับดวงวิญญาณของลูกสาว
และนำตัวคนผิดมารับโทษตามกฎหมายได้สำเร็จ